มาดูติดตามบรรยากาศเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนกันหน่อย
เพราะว่ายังเป็นช่วงของการเดินทางไปอยู่นะครับ
มาดูเส้นทางบริเวณต่างระดับบางปะอินครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าการจราจรนั้นก็เริ่มติดขัดสะสมเล็กน้อย
บริเวณที่เป็นคอขวดแต่ว่ายังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะและบริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่นะคะ
ก็คือจุดทางขึ้นทางต่างระดับบางประอินค่ะ
เพื่อที่จะเข้าสู่ถนนสายเอเชียนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่ทางภาคเหนือค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันแรกนะคะในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ก็ได้มีประชาชนนะคะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งล่าสุดขณะนี้นะคะที่บริเวณถนนเส้นนี้ค่ะก็ได้มีการจราจรติดขัดเล็กน้อยนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นบริเวณคอขวดค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าถนนเส้นนี้นั้นหากเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
จะสามารถใช้ได้จำนวนสี่ช่องทางนะคะ
แต่ว่าหากขึ้นไปนั้นจะลดเหลือเพียงแค่สองช่องทางเท่านั้นค่ะ
โดยตำรวจทางหลวงเองนะคะก็ได้มีการมาระบายรถนะคะ
รวมถึงมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่บริเวณนี้ตลอดเส้นทางค่ะ
ตำรวจทางหลวงนะคะก็ได้มาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ที่บริเวณทางขึ้นทางต่างระดับบางปะอินนะคะ
เพื่อเข้าสู่ถนนสายเอเชียค่ะ
เนื่องจากบริเวณนี้นั้นนะคะได้เริ่มมีการจราจรติดขัดสะสมเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยรถนะคะที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าเข้าสู่ภาคเหนือนั้นจะสามารถเดินทางมาได้สี่ช่องทางค่ะ
ทั้งทางหลักและทางคู่ขนานนะคะ
แต่เมื่อถึงทางขึ้นทางต่างระดับค่ะจะถูกบีบให้เป็นคอขวดเหลือเพียงสองช่องทางเท่านั้น
จึงทำให้การจราจรนะคะเกิดการชะลอตัวค่ะแล้วก็เคลื่อนที่ได้เล็กน้อย
โดยท้ายแถวนะคะได้มีการสะสมไปจนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
บริเวณทางแยกต่างระดับบางปะอินนั้นก็ยังคงมีปริมาณไม่มากนักนะคะ
ซึ่งตำรวจทางหลวงเองค่ะก็ได้มีการตั้งกลวยไว้จนตรงจุดทางแยกนะคะ

แล้วก็แยกรถนะคะที่จะมุ่งสู่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ไม่ให้มากระจุกตัวอยู่ที่เดียวกัน
ซึ่งเป็นบ่อเกิดของปัญหารถติดสะสมได้
ร้อยตำรวจเอกธีรวัตรมารุธเก้านะคะ
รองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงอายุทยาค่ะ
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
รถนั้นจะชะลอตัวบริเวณทางขึ้นทางต่างระดับประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะสามารถทำความเร็วได้ตามปกติ
แล้วก็มีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โดยตำรวจทางหลวงเองนะคะก็จะพยายามระบายรถเพื่อไม่ให้ติดสะสม
เนื่องจากหากปล่อยไว้นะคะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
และหากเกิดอุบัติเหตุค่ะตำรวจทางหลวงนั้นก็จะมีรถม้าเร็วนะคะ
เพื่อที่จะนำรถเข้าข้างทางไม่ให้ขัดขวางการจราจรได้อีกด้วย

ช่วงนี้นะครับจากลงถนนพหลโยธินนะครับตั้งแต่ลงดอนเมืองโทเวนะครับ
รถถือว่าไม่ติดแต่ว่าได้เคลื่อนตัวได้ตลอด
แต่เนื่องจากปริมาณรถมีมากจากเลนที่มาหกเลนนะครับออกจากกรุงเทพหกเลนเต็ม
รถเคลื่อนตัวได้ตลอดนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
แต่พอมาถึงจุดของทางแยกต่างระดับก่อนขึ้นทางแยกต่างระดับ
ซึ่งเป็นทางเบี่ยงที่จะไปทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ซึ่งประชาชนวันนี้ถือว่าได้ออกจากที่ทำงานมาแล้วก็มาเหลือแค่สี่เลน
รวมถึงการที่จะเบียดทางขึ้นทางต่างระดับซึ่งเหลือพื้นที่การจราจรเพียงสองเลน
ซึ่งเป็นจุดตัดกับวงแหวนตะวันออกสายเก้า
ซึ่งประชาชนก็มาทางทางวงแหวนเพื่อตัดกับทางพระหลโยธินและทางวงแหวนตะวันตก
ซึ่งเป็นสามเส้นทางนะครับสามสายน้ำนะครับมารวมที่ ต่างระดับบางปะอิน
เราจัดเจ้าหน้าที่อยู่บนต่างระดับบางปีเลยครับร่วมกับตำรวจภูทรและตำรวจทางหลวง
ยืนกันตลอดครับให้ลูกน้องยืนกันตลอดเพื่อดูแลประชาชนนะครับ
ช่วยกันตัดสลับและเช็คปริมาณท้ายแถวถ้าด้านไหนมีปริมาณมาก
เราจะพิจารณาและให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ให้เดินทางให้เร็วครับ
อย่างไรก็ตามนะคะหากประชาชนที่ต้องการหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ค่ะ
ตำรวจทางหลวงเองนะคะก็แนะนำว่าสามารถไปได้ที่เส้นถนนคลองหลวงธรรมศาสตร์ทางทิศตะวันตกค่ะ
เพื่อที่จะไปออกถนนเส้นสายสามสี่เจ็ดนะคะเพื่อที่จะทะลุอำเภอบางปะหันเข้าสู่ถนนสายเอเชียได้เช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับการจราจรบริเวณนี้นะคะตำรวจทางหลวงค่ะก็คาดว่าจะคลี่คลายได้ในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
เนื่องจากว่าประชาชนค่ะได้ทยอยเดินทางกลับตั้งแต่ในช่วงเช้า
ส่วนเส้นทางสายอีสานนะคะตำรวจทางหลวงเองค่ะก็คาดว่าจะหนาแน่นขึ้นนะคะในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึกของวันนี้ค่ะ
ซึ่งหากประชาชนนะคะมีการเหนื่อยล้านะคะ จากการขับรถค่ะ หรือว่าหากต้องการสอบถามเส้นทางนะคะ ก็สามารถแวะได้ที่จุดบริการตลอดเส้นทางค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณทางต่างระดับบางปะอิน
ค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีครับ